คุณผู้ชมคะเตือนเรื่องสภาพอากาศกันไปแล้ว
ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากเรื่องของสภาพอากาศนี่แหละค่ะ
มีรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกกลางทุ่งนา
ในพื้นที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะคะ

ทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง

นำกำลังเข้าตรวจสอบเหตุเฮลิคอปเตอร์แบบยูโรคอปเตอร์
ตกที่บริเวณกลางทุ่งนาบ้านหูหลิง
ตำบลวังแสงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็ทำให้เกิดไฟไหม้เสียหายทั้งลำ
เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตสามศพ
ทราบชื่อแล้วสองในสามเป็นกัปตันชื่อว่า
วัญชัยคุณวราติสัย แล้วก็นายเสกสรรวันนานะคะเป็นนักบิน

อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่นก็บอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยก่อนเกิดเหตุรู้มาว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้
บินมาจากสนามฝึกบินที่จังหวัดสระบุรี

หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อในพื้นที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มาพบว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ

ว่าน่าจะเกิดจากสภาพทัศนวิสัยที่ไม่ดี

มีเมฆปกคลุมแล้วก็มีฝนตก
แต่ว่าอย่างไรก็ดีต้องรอผลการตรวจสอบอย่างชัดเจนอีกครั้งนะคะ
โดยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้ไปปฏิบัติภารกิจของทีมข่าวช่องเจ็ดสี
เพื่อบินสำรวจพื้นที่ป่าแล้วก็ทำข่าวน้ำท่วม
เลยจะบินไปสำรวจพื้นที่ล่วงหน้าค่ะ
ขณะเดียวกันนายนัทพงศ์มูฮัมหมัดผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดสี
เดินทางไปรอขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เพื่อรายงานข่าวด้วยนะคะ
แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ตกซะก่อน

ก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ